คุณผู้ชมจากคนที่เขามีเงินมีทองทำแบบนั้นแล้วผมพาไปดูชีวิตของคุณตาคนหนึ่งอายุเก้าสิบปีอยู่สกลนครอันนี้คือฟ้ากับดินเลยคุณผู้ชมต่างกันมากแต่เขาใช้ชีวิตอย่างสมถะและมีความสุขมากนะ ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าใส่แล้วมัน คัน เออ อยู่เป็น ชีเปลือยเดินทงเทงทงเทงมาจนอายุเก้าสิบตั้งแต่เด็กๆคือชอบแค่ะอืม ค่ะ อย่างเงี้ยเลย เปลือยแบบเนี้ยค่ะบบ
นะฮะเพื่อให้มีโอกาสรับเบี้ยผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะฮะนะซึ่งจะได้เข้าถึงเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆแต่พอไปถึงบ้านแล้วเนี่ย
บ้านคุณตาอยู่ที่บ้านวังปลาป้อมหมู่สามตำบลพนานิคมตะลึงสิครับ
เอ้าคุณตาคุณตาทังทำไมไม่สวมเสื้อผ้าทำไมร่อนจ้อนอย่างนี้ล่ะ
ชื่อจริงคือตาทังโคธานีนะครับนะคือคุณตาทังเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าตั้งแต่เกิดแล้ว
ชาวบ้านเรียกว่าตาทางชีเปลือยเด็กก็เรียกตาทางชีเปลือยตาทางชีเปลือยอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งแม้จะเป็นตะทางชีเปลือยก็ตามทีแต่คุณผู้ชมเชื่อไหม
คุณตาคนนี้ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครไม่ได้สร้างความผิดปกติให้กับคนในชุมชนแต่อย่างใด
คนในระแวกหมู่บ้านเห็นตาทังจนชินตาไปวัดก็แบ่งอย่างเงี้ยฮะเดินทงเทงไปไปงานมงคลงานไหนก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
ทงทงไปไม่ได้ขัดได้เขินคนเห็นจนชินหมดแล้วนะฮะ
ไปถามหลานของตาทังหน่อยเป็นหลานเขยชื่อว่านายชนะสับโสอายุห้าสิบสองปีก็บอกว่าผมก็ดูแลตามาแหละครับ
ตาทังไม่ใช่คนบ้านะอย่าเข้าใจผิดว่าตาทังเป็นคนบ้าตาทังเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะดีและดีมากด้วยนะฮะ
แต่ที่ตะทังไม่ชอบใส่เสื้อผ้าเพราะแกคัน นะคนในหมู่บ้านรู้กันดีไม่ใช่เรื่องแปลกไม่มีใครรังเกียจนะฮะ
จริงๆแล้วตาทังเนี่ยมีอาชีพเป็นนายฮ้อย นายฮ้อยคืออะไรนายฮ้อยจะเป็นคนที่ชอบขี่ม้าไล่ต้อนวัวควายไปขายตามที่ต่างๆสมัย ก่อน เรา เคยได้ยิน ละครนายฮ้อยทมิฬ จะเป็นคนที่ใส่หมวกคาวบอยนะขี่ม้าแล้วก็ไล่วัวควายไปขายค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่น อ่าอ่า อ่าอ่าเหมือน เหมือนเหมือนในละครอ่า
แต่ตาเคยถูกโจรปล้นเพราะเอาเงินติดตัวหนีบรักแร้เอาไว้ เอ อ โจรมัน เห็นตอน ตอนนั้นใส่เสื้อผ้าไง เออไม่ใช่สิไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่มีกระเป๋าอะไรเลยก็เลยเอาเงินน่ะหนีบ รักแร้ อ่าแกก็ไปทวง อ๋อไม่มีกระเป๋าเสื้อ ใส่ไงเพราะว่า ตาทัง อะไม่ได้ใส่เสื้ออะ ใช่ หนีบรักแร้
โจรมันเห็นคุณผู้ชมโจรยิงจนคุณตาบาดเจ็บ
สุดท้ายตาทังก็เลยเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะตาทังเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดีศรีพันนาด้วยเมื่อหลายปีก่อนเพราะอะไร
แกเป็นคนชอบช่วยเหลือส่วนรวมช่วยเหลือสังคมนะฮะเออดีจังเลยเนอะ
ใช่ค่ะทำกิจกรรมในสังคมชาวบ้านมีอะไรช่วยเหลือตาทางช่วยหมดเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็ปลดระวังจากการเป็นนายฮ้อยละเพราะว่าหูตาตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ยินแล้วเนี่ยนะคะ
แต่นี่ก็ถือว่าดีนะถ้าเกิดนายทะเบียนมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับบัตรประชาชนเนี่ย
หนุ่มนี่แกคงจะเฟี้ยวหน้าดูนะห้อยทังนะห้อยทังนะฮะ
ส่วนการทำบัตรประชาชนก็เล่นเอาหลายคนเหงื่อตกตามกันนะฮะ
เพราะมัวแต่เหนียมอายเพราะว่าคุณตาไม่ใส่เสื้อผ้านะ
สุดท้ายก็ช่วยคุณตาอ้อนวอนนิดนึงสายให้ผมถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วกันนะ
เอาผ้าขาวม้าไปปิดนิดนึงจะได้ถ่ายกันได้เดี๋ยวสาวไม่กล้าถ่ายรูปอะไร
สุดท้ายก็มีภาพที่คุณตาใส่เสื้อถ่ายรูปนี่เจ้าหน้าที่จะได้แบบว่าไม่เขินไงเออนะฮะ
สุดท้ายคุณตามีบัตรประชาชนเรียบร้อยตอนอายุ เก้าสิบ ปีพอดิบพอดีครับ ค่ะ